มาค่ะกลับมาเบรกนี้นะคะจะพามาดูลูกทุ่งสาวค่ะ
แต่ละคนหน้าเวทีบอกเลยว่าสวยเช้งกระเดนะคะ
แต่หลังเวทีนะคะหลังไมค์ลงเวทีปุ๊บโอ้โห
โกะป่วนฮาทั้งนั้นเลยจ้ะ
มีใครบ้างไปดูกันนะคะคนแรกเลยดีกว่า
ลำไยหอยทองคำค่ะ
แค่ได้ยินชื่อก็การันตีความม่วนซื่นทุกโชว์อยู่แล้วนะคะ
และยิ่งตอนนี้ความสวยของน้องลำไยบอกเลยว่า
ทะลุใจใครหลายคนไปที่เรียบร้อย
แต่ตัดภาพมาที่เบื้องลึกเบื้องหลังนั้น
ตอนอยู่บ้านบ้างตอนที่ว่างบ้างล่ะ
อาการของคนสวยเขาก็มีมุมโกะนะคะ
เดี๋ยวเรา จะให้ได้ ดูคลิปกันอ้าวไปดูจ้าปีนรั้วเหรอ

คนเรามันต้องทาครีมกันแดดสองข้อนิ้วใช่ปะ

โอ้ยเบาๆเด้อ

ต่อด้วยอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวหน้าใสน้องกระต่ายพันนิพาค่ะ
เรื่องเสียงดีเนี่ยยกให้เป็นที่หนึ่งเหมือนกันนะ
แฟนตามกดไลค์แทบไม่ทันลงถี่ซะละเกิน
แต่เอาดีนะเห็นเป็นสาวมากความสามารถแบบนี้
อย่าคิดว่าน้องจะเครียดหรือว่าชีวิตวุ่นวายนะจ๊ะ
น้องกระต่ายเนี่ยหมั่นเสิร์ฟความฮาความโกะ
แฟนติดตามกันถึงที่เรียกได้ว่าไม่ห่วงสวยค่ะ

เอ่อแอปนี้

เออแอปนี้ แอปนี้เนียนมาก
คุณผู้ชม แต่ลูกใจแข็งมากไม่ร้องเลยอะ

ปิดท้ายอีกหนึ่งสาวสวยเสียงดีน้องเอิ้นขวัญวรัญญาค่ะ
เจ้าของเพลงฮิตบอกกล้าบอกครู

ใช่นะคะออกงานแต่ละทีคอสตูมแน่นมากค่ะนะคะ

แต่คนเราคุณผู้ชมมันจะสวยตลอดเวลาได้ยังไงค่ะ
พอลงจากเวทีเท่านั้นนะคะวันว่างของหนู
ก็ขอโกงกังกระมังหม้อหายแบบนี้จ้า
ติงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบฮึบนะคะเออ เออ ดีนะ